คุณผู้ชมครับวันนี้มันมีเรื่องราวสุดสลดที่เกิดขึ้น
เด็กกับน้ำถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยอันตรายมากครับ
โดยเฉพาะเด็กเล็กเพราะว่าเขายังดูแลตัวเองไม่ได้
ปรากฏว่ามีครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกสี่คนพากันไปเที่ยว
รีสอร์ทแห่งนี้อยู่ที่นครนายก
ก็พากันไปเข้าที่พักพ่อกับแม่ระหว่างที่หลับเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยลูกอยากเล่นน้ำแต่ช่วงเวลานั้นมันคือเช้าตรู่มากเลย
จริงสระยังไม่ได้เปิดนะครับแต่คนพี่เนี่ยเดินนำไปที่สระว่ายน้ำก่อน
แล้วน้องน้อยคนเล็กเนี่ยก็เดินตามเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะเดินตามไป
ปรากฏว่าน้องคนเล็กเนี่ยจมน้ำตาย
แม่รู้อีกทีก็คือเกิดภาพสลดใจแบบนี้ฮะ
เมื่อกี้นี้คือเสียงร้องไห้ของผู้เป็นแม่ครับ

อ้อมอกของแม่นั่นคือร่างไร้วิญญาณของลูกชายคนเล็ก ค่ะ
ลูกชายอายุเพียงแค่ขวบกับอีกสามเดือนครับ
อดเท่าไหร่ร้องเท่าไหร่ ลูกก็ไม่ตื่น
ลูกไม่สามารถรับรู้อะไรได้อีกแล้วเพราะว่าลูกตายแล้วครับ
เจ้าหน้าที่แล้วก็คนในรีสอร์ทเห็นภาพนี้ก็สลดหดหู่ใจนะครับ
กลับไปครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเหตุการณ์เกิดขึ้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตัวเมืองนครนายก ตำรวจโรงพักเมืองนครนายกไปตรวจสอบ
แล้วได้ภาพวงจรปิดนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญครับ
ภาพวงจรปิดย้อนกลับไปก่อนเจ็ดโมงเช้าหกโมงสี่สิบเจ็ดนาที
นี่ครับ จะเห็นนะฮะสระว่ายน้ำด้านขวาของจอ
พี่ชายอายุห้าขวบเดินออกมาจากห้องพัก
ด้วยความเช้าตรู่ไงคุณอรัชพรคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกต้องขออนุญาตเบลอภาพน้องเพราะว่าถือว่าน้องเป็นเยาวชน
เวลาออกทีวีแต่จะเห็นว่าพี่เดินออกมาก่อนวิ่งออกมาเลย
แล้วน้องชายขวบเศษเห็นพี่ วิ่งไปแล้วไปที่สระว่ายน้ำ เออ
น้องก็อยากจะวิ่งไปตามอยากจะเล่นน้ำด้วย
คือเดินแบบเตาะแตะต้มเตี้ยมแต่ก็เดินตามแต่โอ้โหมันหวาดเสียวมากเลยนะ
ใช่ครับดูเวลานะครับสี่นาทีผ่านไปจากตอนหกโมงสี่สิบเจ็ดที่พี่ห้าขวบก้าวออกมา
เวลาผ่านไปเพียงแค่ สี่ นาที หกโมงห้าสิบเอ็ด นาทีครับ
พี่ชายเนี่ย ลงไปเล่นในสระว่ายน้ำแล้วแล้วเป็นสระของเด็กด้วย
ก็ไม่ได้ลึกมาก สำหรับเด็กห้าขวบขึ้นไปเนี่ยประมาณ ช่วงเอวฮะ ค่ะ ก็ไหวอยู่

เนี่ยฮะสระว่ายน้ำเห็นภาพเต็มตรงนี้
จะมีทั้งสระที่เป็นความลึกระดับผู้ใหญ่

แม้ว่าสระในวงกลมนั้นน่ะ

แล้วลงไปในบ่อนี้ในสระแบบนี้เนี่ย

ค่ะ แล้วพี่ห้าขวบมีคำถามอีกว่า

มันก็มีภาพที่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความไร้เดียงสาของเด็กครับ
คุณผู้ชมพี่ห้าขวบ

จมน้ำ พี่ก็ยังเดินอยู่บริเวณรอบๆสระน้ำครับ ในขณะที่ร่างของน้องขวบเศษๆเนี่ยคว่ำหน้าจมน้ำลอยอยู่ในน้ำแล้วนะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะคุณรัชพรคุณผู้ชม คือพี่ยังเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมอืมโอ้โห
คือพี่ชายที่ลูกศรสีเหลืองชี้น่ะนั่งอยู่ขอบบ่อบ้าง
ลงไปเล่นในบ่อบ้าง แล้วก็เดินรอบๆบ่อ
แล้วพอลงไปจะเห็นเลยว่าความลึกเนี่ยสำหรับคนพี่เนี่ยไม่เท่าไหร่
แต่คนน้องซึ่งขวบเศษเนี่ย ก็ลึกนะฮะ
เขาเดินไปหาน้องนะเห็น ไหมเขาเดิน เขาเดินไปเล่นกับน้องเดินไปจับน้อง แล้วคิดว่าน้องดำน้ำ
แต่เขาก็งงเหมือนกันว่าทำไมน้องแบบไม่ตอบสนองไม่เล่นกับเขาเหมือนปกติ

ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กครับ
พ่อกับแม่กว่าจะรู้ว่าลูกคนเล็กมาจมน้ำอยู่ที่สระของเด็กเนี่ยแปดโมงแล้วครับ
ออกมาตามหาคือคงจะโอเคตื่นแล้วเอาลูกไปไหนหันซ้ายหันขวาหาทั่วห้องไม่เจอครับ
มาเจอว่าอ้าวลูกจมน้ำ
เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์เลยครับ
นี่นะฮะในระยะเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ย
ทำให้น้องขวบเศษจมน้ำแล้วก็เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่รีสอร์ทบอกแบบนี้ครับครอบครัวนี้เขาพากันมาจากสมุทรปราการ
คนพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนครับ
คนโตคือคนพี่ห้าขวบและคนเล็กก็คือขวบเศษ
อาจจะเป็นช่วงที่พ่อแม่ยังหลับอยู่ยังไม่ตื่น
เพราะมันเช้ามากยังไม่เจ็ดโมงเลยอะ
เด็กก็อาจจะเปิดประตูแล้วก็พากันมาเล่นน้ำ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปตรวจสอบบริเวณรอบสระน้ำด้วยครับ
ดูป้ายที่เขาเขียนระบุกฎกติกาเอาไว้อย่างชัดเจน
กฎการใช้สระว่ายน้ำครับไล่มาเลยว่าสระเปิดเจ็ดโมง
ย้อนกลับไปจำได้ใช่ไหมครับว่าน้องมากันที่สระนี้
ตั้งแต่หกโมงสี่สิบเจ็ดนาที แล้วตอนที่เกิดเหตุการณ์จมน้ำ ค่ะ
นั่นคือสระยังไม่เปิดด้วยซ้ำหกโมงห้าสิบเอ็ดนาที
เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดสองทุ่มครับแล้วก็บอกด้วยว่า
ผู้ปกครองกรุณาอย่าปล่อยให้ลูกหลานของท่านเล่นน้ำตามลำพัง
เขาเขียนไว้อีกครับอีกบรรทัศน์หนึ่งด้านล่างว่าสระนี้ลึกเท่าไหร่
จะได้ประเมินถูกไง เรารู้ความสูงอยู่แล้ว อืม
คนเป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครองจะรู้ว่าลูกหลานของท่านสูงเท่าไหร่
สระนี้เหมาะหรือไม่อันตรายหรือเปล่า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วบรรทัศน์ล่างสุดเขาบอกเลยฮะ
รีสอร์ทจะไม่รับผิดชอบใดๆถ้าเกิดอุบัติเหตุกับลูกหลาน
แสดงความเสียใจด้วยครับพ่อและแม่ของเด็กไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ก็ส่งร่างชนะสูตรและเตรียมจะรับร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา